อบจ.
จุดมุ่งหมายของเราวันนี้มาตามหาปลาทูแม่กอง
หน้างอคอหัก ไม่รู้ไปงอนใครมานะคะ
ปลาทูแม่กลองของแท้จะเป็นยังไงไปหาคำตอบกันค่ะ
ตลาดแม่กลองตั้งอยู่กลางเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเลยค่ะ
บรรยากาศภายในตลาดคึกคักตลอดทั้งวัน
นักท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายใช้สอยแต่ละคน
แม่ดูสิคะ มีของหิ้วติดมือกลับไปคนละถุงสองถุง
เอ๊ะแล้วขวัญจะซื้ออะไรไปฝากพี่สมจิตกับพี่ลิงดีนะ
คุณผู้ชมคะตลาดที่นี่ค่ะมีทั้งของสดของแห้ง
ที่สำคัญต้องหาของฝากไปให้พี่ลิงด้วย
แต่เอ๊ะเอาอะไรไปดี ปลาเนี่ยสดมาก
กลัวมันจะเด้งออกมาจากถุงนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยนี่ค่ะเจออีกหนึ่งของเด็ดคือกุ้งแห้ง
อันนี้ของดีจริงนะจ๊ะ ไม่หลอกนะจ๊ะ
อายาน่ารักจริงอะไรขายดีสุด

อ่าวชิมกันนะคุณผู้ชมค่ะปลาหมึกแบบนี้
อร่อยกินได้กินได้มาจ้ะ อ้าวชิม

ค่ะ ปลาหมึกแบบนี้ อืม กินแล้วขึ้นสวรรค์ได้

แต่ภารกิจตามหาปลาทูแม่กลอง
ยังไม่ได้เริ่มเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม

อันนี้เป็นปลาทูสดที่เขายังไม่นึ่งใช่ไหมคะแม่
ใช่

ปลาทูสดปลาทูโป๊ะ อ่า

ค่ะ ว้า
เจอแล้วค่ะปลาทูแม่กลอง
หน้างอ คอหัก

เนี่ยแม่ปลาทูเนี่ย ไม่ได้งอน
เป็นธรรมชาติ และที่มันหักที่มันงออย่างนี้เพราะอะไรคะแม่ เพราะว่าหักหัวมันลงเข่ง ถ้าไม่งอหัวมันจะลงเข่งไม่ได้เข่งใบ อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของหน้างอคอหัก

ตอนนี้เรารู้เรื่องปลาทูกันพอสมควรนะคะ
แต่ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างที่เกี่ยวกับปลาทู

เย้
ช่วงขอชิม เป็นยังไงล่ะ
เรือนขวัญไม่เคยทำให้พี่ลิงผิดหวัง

ตลาดตอนเช้าบรรยากาศมันดีดี

ปลาหมึกแกะถุง

แต่เรื่องของเราเป็นอย่างไร

เพื่อไปตามหาปลาทูแม่กลองของแท้

ปลาทูแม่กลอง

นะคะตัวแบบกระทัดรัดหน่อย เอามาทำอะไรแบบเนี้ย

กับปลาทูซาเตีย

อาหารจานเด็ดประจำเมืองแม่กรอง

กล่อมอยู่ในจานเดียวครับแม่

คุณแม่โสภานะครับ
ไม่ใช่คนธรรมดา

เป็นพี่สาวนายกครับ

มีเยอะกว่านั้น โต๊ะออฟฟิศเขามีสองโต๊ะแต่ อ๋อเหรอครับ
ตรงไหนแม่ อยู่ดอนหอยหลอดค่ะ
ดอนหอยหลอด นักท่องเที่ยวเยอะไปชิมกันได้นะจ๊ะ วันนี้ค่ะเรามีที วี ที อาร์ ครับ

นี่นะฮะปลาทูซาเตีย
โอ้โห มันน่ากินมากเลยจ้ะจอช

ใช่ มันสุดยอดเลยอะ
หน้าตามันดูน่ารับประทานจริงๆ

ปลาทูจากจากแม่กลองค่ะ

แล้วก็น้ำปลาค่ะอย่างดี

ทั้งหมดจะเอาไปผัดเหรอฮะ?

น้ำเปล่าเนี่ยไม่ต้องรอให้เดือดใช่ไหมแม่?

แล้วก็คนน้ำให้เข้ากันค่ะ

แล้วก็เอาปลาใส่พอเดือดแล้วก็เอาปลาใส่ลงไปนะคะ

และนี่ก็คือ

เราไม่ เอาขิงกระเทียมอะไรใส่ลงไปตอนเป็นน้ำไม่ไม่ได้ ขิง

ขิงนี่จะเอาไว้ดับคาวหน่อยนะคะ

ไม่งั้นมันจะเป็นกลิ่นต้มน้ำขิงเกินไปใช่ไหมแม่

ก็ประมาณสักสิบนาทีก็จะใช้ได้แล้ว

เราจะให้น้ำของมันเป็นยางมะตูมหน่อย

น่อยค่ะ อ๋อ อ๋อแสดงว่าน้ำเดือดถึงปลาก็สุกพอดี
ค่ะ เราก็จะเคี่ยวหน่อยนึงค่ะ ก็จะเป็น

นี่ไง ค่ะ

ปลาทูสาเตีย

ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย

ส่วนผสมจะออกเค็มนิดๆ หวานหน่อยๆอืม

ลองไปฟังความเห็นจากคุณลิงกันบ้างดีกว่าครับ

กูรูเรื่องอาหารเลยพี่คิดว่ายังไง

เห็นไหมเห็นเห็นเครื่องปรุงไหมพี่สมจิต

คือน้ำตาลน้ำปลานี่คือปรุงรส

กำลังดีมากแล้วคลุกกับข้าวนะ

ว้าย อร่อย มาก

สรุปเลยพี่สมจิตจะให้กี่ดาวคะ
เท่าไหร่นะ เก้า
คนชิมอยู่นี่ คนกินอยู่นี่
แต่เชื่อเลยครับว่าอร่อยขนาดนี้

ผมว่า ห้า ขอขอบคุณแม่มากค่ะ

รสชาติดีกำลังดีปลาทูดี

มีน้ำใจกับพวกเราไหม มีแต่

ครับ ล้อเล่น ทะเลาะกันเล่น

คุณค่ะคุณแม่โสภาค่ะ ช่วงนี้บอกเลยเลี้ยง

ครับ กับช่วงขอแรง